ทั้งสองท่านและคุณผู้ชมเป็นขาหมูกระทะหรือเปล่า

แต่ว่าร้านนี้เนี่ยไม่มีโปรโมชั่นนะ

แต่คนที่มาเนี่ย มาสาม จ่ายสอง
เหตุการณ์เป็นแบบนี้นะผมจะเล่าให้ฟังดูลูกศรนะครับ

ลูกศรสีแดงชี้สามจุด
อนุมานว่าครอบครัวนี้มากินหมูกระทะกัน
มีพ่อมีแม่และมีเด็กเป็นลูก

คนที่เป็นลูกเนี่ยเสื้อสีแดงอยู่ตรงกลางลูกศรตรงกลาง

นี่คือคลิปที่ร้านหมูกระทะแห่งหนึ่ง
นำมาโพสต์เอาไว้ผ่านเพจดังแล้วก็ระบุข้อความว่า
เจ้าของร้านหมูกระทะสุดแค้นใจ
ลูกค้ามานั่งกินหมูกระทะในร้านสามคน

หากใครสามารถชี้เบาะแสในการตามตัวลูกค้า

ทางร้านจะเลี้ยงหมูกระทะเพื่อเป็นการตอบแทน

ระบุด้วยว่าขอประจานการกระทำของลูกค้ากลุ่ม
นี้มาสามจ่ายสองไม่มีโปรโมชั่นนี้นะครับ

พนักงานถามหนึ่งรอบว่าลูกค้ามากี่ท่าน
ลูกค้าแจ้งว่ามาสองท่าน
พนักงานก็คิดเงินไปสองคนนะฮะ
โดยให้เด็กชายเนี่ยเดินไปหลบ

นะครับว่าใครอยู่ตรงไหนยังไงบ้าง เห็นชัดเจนแล้วครับว่าเด็กเสื้อแดงหายไป เขาเขียนต่อบอกว่าลูกค้าท่านใดทราบ

ถ้าตามได้ถึงบ้านทางร้านจะเลี้ยงหมูกระทะ
เพื่อขอบพระคุณที่ช่วยตามหาโจร
อยากพาเพื่อนไปเยี่ยมบ้านเขาสักหน่อย
เขาจะได้ไม่ไปทำนิสัยเสีย

ทัวร์ลงกับลูกค้าท่านนี้
กลุ่มนี้นะครับที่ไม่ควรทำแบบนี้
ถือว่าเป็นการเอาเปรียบคนค้าคนขายนะฮะคนทำมาหากินสุจริตนะครับอย่าทำนะครับ
จะขอลดราคาเป็นเด็กก็ลองขอเขาดูดีเผื่อเขาจะลดให้สักครึ่งนึง
อย่าไปทำแบบนี้ไปกินของเขาเต็มที่แล้วจ่ายจ่ายไม่ครบเนี่ยนะฮะ